ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นชื่นชมตำรวจภูธรบ้านหมอสระบุรีนะครับ
เหตุที่ต้องชื่นชมเพราะว่าตำรวจเนี่ย
ช่วยกันสกัดจับแก๊งที่นำยาเสพติดเนี่ยกำลังจะไปส่ง
โดยหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจนะครับ
หลบหนีไม่ได้หลบหนีธรรมดาด้วยเหมือนในหนังเลยครับ
ซิ่งรถยนต์เนี่ยฝ่าด่านสกัดด่านตรวจของตำรวจ แต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอด ค่ะ
ถูกจับได้ในที่สุดติดตามเหตุการณ์นี้ได้จากรายงานครับ
ภาพนาทีระทึกตำรวจขับรถไล่ล่ารถนั่งส่วนบุคคล
ที่พยายามขับรถหลบหนีในพื้นที่ตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
ผู้ต้องสงสัยได้ขับรถฝ่าจุดตรวจและเบียดรถชาวบ้านขณะที่มีการจราจรคับคั่ง
เมื่อมาถึงคอสะพานตำรวจได้นำรถจักรยานยนต์มาสกัดรอ
แต่ก็ไม่เป็นผล รถยนต์คันดังกล่าวยังคงเร่งเครื่องหลบหนีต่อไป
จนกระทั่งมีรถกระบะของตำรวจสกัดรออยู่ด้านหน้า
จึงหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าไหลทางด้านซ้าย ซึ่งเหตุการณ์ดูว่าเหมือนจะยุติลง
ในขณะที่สิบตำรวจตีเสกสรรผู้เขียวก็ได้จอดรถจักรยานยนต์
เป็นเวลาเดียวกันกับรถผู้ต้องสงสัยหักพวงมาลัยกลับรถไปในเส้นทางเดิม
ซึ่งเป็นถนนสองเลนความกว้างจึงไม่เพียงพอในการหักพวงมาลัยเพียงครั้งเดียว
ซึ่งในขณะนั้นตำรวจที่ขับรถตามมาได้พุ่งเข้ามาประชิดรถยนต์คันดังกล่าว
ทำให้ผู้ต้องสงสัยตัดสินใจหันหัวรถกลับ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่สิบตำรวจตีเสกสรรได้ใช้อาวุธปืนยิงไปที่ยางหลังทันทีเจ็ดนัด
เพื่อพยายามหยุดรถคันนี้ไว้ แต่ก็ไม่สามารถหยุดผู้ต้องสงสัยไว้ได้
จากภาพที่เห็นรถผู้ต้องสงสัยได้พุ่งชนรถที่มาสกัดและหลบหนีต่อไปด้วยความเร็วสูง
ทันทีที่สิบตำรวจตีเสกสรรตามมาทันจึงตัดสินใจใช้ปืนยิงเข้าไปที่ยางอีกครั้งหนึ่ง
ส่งผลให้ยางด้านหน้าขวาแตก แต่ก็ไม่สามารถหยุดรถของผู้ต้องสงสัยไว้ได้
วิ่งหนีต่อไปจนถึงเข้าทางลูกรัง
ในที่สุดก็ยอมจำนวนเพราะไปต่อไม่ได้
ตำรวจจึงเข้าควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ประกอบด้วยนายวัชการจาริสซึ่งเป็นคนขับรถ
นายวัญชัยใจดี และนายสำรวยใจโปง
พร้อมอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรจำนวนห้านัด
และยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง
ด้านพลตำรวจเอกเดชนรงค์สุทธิชาญบัญชา

เปิดเผยถึงกรณีคลิปตำรวจภูธรบ้านหมอ
ไล่จับกลุ่มคนร้ายในคดียาเสพติด
ที่มีการเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่าย
ของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาที่ผ่านมา
ซึ่งขณะที่ตำรวจและทหารในพื้นที่
ได้ตั้งด่านสกัดกั้นยาเสพติด

หมายเลขทะเบียน สามกไก่ลจุฬาห้าเจ็ด

ผ่านมาและทำทีจะจอดรถให้ตรวจ

ก่อนถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มได้ในที่สุด
ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ฝาก
ชมในความกล้าหาญของผู้ใต้บังคับบัญชา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน